สวัสดีครับ กรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับหลายคนถ้าเกิดออกบ้านมาตอนเช้า
ถ้าหากเห็นบริเวณพื้นที่ต่างที่มีการจราจรหนาแน่นมีหมอกปกคลุมอยู่มีฝุ่นปกคลุมอยู่
นี่เป็นสัญญาณให้เราได้รู้ว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับอากาศหนาวลมเย็นที่ก่อนหน้านี้เข้ามาเมืองไทยของเรา
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

หลังจากนี้ครับบริเวณตอนกลางกรุงเทพมหานคร

ส่วนภาคเหนือภาคอีสานโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดขอนแก่น
ใครที่จะใช้รถใช้ถนนอาจจะต้องระวัง
เพราะว่าปัจจัยเดียวกันก็คือเรื่องของความชื้นที่ตอนนี้
ค่อยทยอยเข้ามาในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ทดแทนอากาศหนาวลมเย็นที่ก่อนหน้านี้แผลลงมา
ชื้นเหล่านี้ช่วงเช้าก็จะมีลักษณะการก่อตัวกลายเป็นหมอกเกิดขึ้น
ดังนั้นใครที่ต้องสัญจรตามป่าตามเขาต่าง
เส้นทางที่ต้องผ่านต้นไม้เยอะที่มีความชื้นเยอะ
ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าหมอกหนาอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
โดยเฉพาะช่วงที่มีรถสัญจรบนท้องถนนจำนวนมาก
คุณผู้ชมครับจะสังเกตว่าในเช้าวันนี้
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
อุณหภูมินั้นยังคงต่ำกว่า ยี่สิบ องศา
แต่ว่าตอนกลางนั้นอุณหภูมินั้นดีดขึ้นมาอยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นแล้วนะครับ
ถ้าหากไปดูในตอนกลางวันก็จะพบว่าอุณหภูมิทั่วไทย
ตั้งแต่ตอนบนถึงตอนล่างเนี่ยนะครับค่อยไต่ระดับมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยตอนนี้จากการคาดการณ์ก็พบว่าช่วงบ่ายสาม
ช่วงที่คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะไต่ระดับสูงที่สุด
อยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศานะครับแถวภาคเหนือภาคอีสาน
ยังคงมีอากาศเย็นในตอนบนของภาค
ประมาณสามสิบนิดนะครับอาจจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่
ทีนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องระวังอย่างที่ได้เน้นย้ำไปเมื่อวาน
ก็คือเรื่องของแสงแดดนะครับที่มีความรุนแรงเป็นพิเศษ
เพราะว่าตอนนี้แดดในบริเวณพื้นที่เหนืออีสาน
เพราะว่ากลุ่มก้อนเมฆที่ไปเกาะตัวด้านบนค่อนข้างน้อย

อุณหภูมินั้นสูงขึ้นกว่าเมื่อวานเล็กน้อย
ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียตในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งก็ตามคาดการณ์ไว้นะครับ

ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสาน

แต่ว่าตอนกลางช่วงที่มีการแผลลงมา
อากาศเย็นมาเจอกับอากาศร้อนชื้นที่เกิดขึ้นตอนนี้

ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝุ่นเกิดขึ้นนะครับ
ถ้าหากเราดูนี่คือการคาดการณ์อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดทั้งวัน
พบว่าอุณหภูมินั้นไต่สูงขึ้นเรื่อยนะครับ
ไปสูงสุดที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส

ทีนี้เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์รายวันนะครับ
สังเกตว่านี่คืออุณหภูมิสูงสุดนะครับ

วันนี้สามสองพรุ่งนี้สามสิบสาม สามสี่ สามสี่
แล้วก็ลงมาต่ำสุดอีกครั้งหนึ่ง

อากาศก็จะเย็นลงในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
แล้วก็ส่งต่อมายังกรุงเทพก็จะทำให้เกิดฝนเกิดขึ้น
ในพื้นที่กรุงเทพก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะมาช่วย
ทำให้สถานการณ์ฝุ่นที่เราต้องเจอกันในตอนนี้ดีขึ้นนะครับ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ร้อนอบอ้าวทั้งฝนทั้งเรื่องของฝุ่น
ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ